คุณผู้ชมค่ะนอกจากโควิดที่เราต้องระวังกันแล้วนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศเนี่ยก็วางใจไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่ามีฝนก้อนใหม่ค่ะ
จะเข้ามาตกในประเทศไทยของเราตลอดทั้งสัปดาห์
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจะมีเมฆปกคลุมนะคะในบางพื้นที่
ฝนที่เข้ามาตกเนี่ยเนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีน
คุณผู้ชมแพลลงมาปกคลุมนะคะบริเวณภาคอีสานของเรา
วกกับสภาพอากาศของประเทศไทยในตอนนี้ค่ะที่มีสภาพอากาศร้อน
นอกจากนี้ค่ะยังมีลมทะเลนะคะหอบนำความชื้นพัดเข้ามาในประเทศไทยด้วย
ลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์คุณผู้ชมประเทศไทยของเรา

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมระวังนะคะอย่าออกไปในพื้นที่โล่งแจ้ง
แล้วก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรก็ระวังพืชผลทางการเกษตรเสียหายด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ

ไปดูความน่ากลัวของทอนาโดที่นั่นค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะท้องฟ้ามืดครึ้ม
ทอนาโดเกิดขึ้นตรงกลางฟาร์มแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ทอร์นาโดลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดจากการที่ลมเย็นและก็ลมร้อนเนี่ยปะทะกันค่ะ
ส่วนลมนะคะยิ่งแรงเท่าไหร่ทอร์นาโดก็จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ